ผมเอาตรงนี้ก่อนขออนุญาตสอบถามก่อนว่า
มองท่าทีของพรรคก้าวไกลในวันนี้เนี่ย

ประเมินสถานการณ์ในขณะนี้เป็นอย่างไร

คือก็ถือว่าเป็นการแถลงถอยนะครับ
ของทางพรรคก้าวไกลนะครับ

ก็คือเท่ากับปิดฉากการที่จะให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยผมก็ยังบอกว่ามันจะถอยเท่านี้หรือเปล่า
หรืออาจจะต้องถอยมากกว่านี้ไหม
เพราะว่าเจตนาของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ
ผมใช้คำว่าเขาไม่ได้หยุดเพียงแค่ไม่เอาพิธาเป็นนายก

อีกฝ่ายหนึ่งนะ เรียกว่าฝ่ายที่มีอำนาจรัฐเดิมกันแล้วกันนะครับ
เขาอาจจะต้องการอะไรที่มากกว่านั้น
คำว่ามากกว่านั้นคืออะไรครับก็คือจะต้องไม่มีพรรคก้าวไกลอยู่ใน พรรคร่วมรัฐบาลนะครับ
อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งจะเกิดความพยายามต่อไป
เพราะฉะนั้นขณะนี้เท่ากับว่าความสำเร็จในขั้นที่หนึ่งเกิดขึ้นแล้ว
นะครับก็คือพิธาไม่ได้เป็นนายกละนะครับ
แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นถัดไปเนี่ย
เราก็จะเห็นกระแสของการที่จะสร้างแรงกดดันครับ
เพื่อให้ก้าวไกลต้องถอยออกไปเป็นฝ่ายค้าน
แต่ทีนี้การว่าถอยออกเป็นฝ่ายค้านเนี่ย
จะถอยโดยการที่ก้าวไกลปล่อยมือเอง
หรือการที่จะให้เพื่อไทยผลักออก
ถ้าเพื่อไทยผลักออกเนี่ยเพื่อไทยเสีย

ภารกิจของก้าวไกลเนี่ยคุณชัยธวัฒน์เลขาธิการพรรค
ที่แถลงเนี่ยวันนี้แถลงไม่นานนะฮะแค่ห้าหกนาทีเนี่ยบอกว่า
ก็คือจะต้องไม่ให้พรรคขั้วอำนาจเก่า ได้จัดตั้งรัฐบาลพรรคก้าวไกล
พร้อมกับพร้อมจะเดินกับเพื่อไทยต่อไป นะฮะคุณสุริยะใส ครับ
มองพักเก้าไกลวันนี้เนี่ย ทำไมเขาถึงยอมถอยในวันนี้ฮะ
เมื่อวานเขาประชุมสสกัน ประชุมเสร็จก็เดินมาไม่มีใครสัมภาษณ์ ครับ
เท่าที่ทราบก็เถียงกันมากนะเรื่องจะกระเตงกันต่อหรือจะประกาศ
แถลงถอยแบบ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา แบบที่ท่านอาจารย์สมชัยตั้งข้อสังเกต
ว่ามันถอยได้มากกว่านี้เนี่ย นะครับจะได้จบไป แต่ว่าหลายคนก็เสียดายครับ
คะแนนเสียง สิบสี่ ล้านเสียง อยากเห็นพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาล
ทำงานการเมืองแบบใหม่มีความหวังแบบนี้มา

คือตอนนี้ไม่มีใครแยกออกหรอกว่า สิบสี่ ล้านเสียงที่โหวตให้พรรคก้าวไกลเนี่ย เพราะเรื่อง หนึ่งหนึ่งสอง หรือเพราะ มีลุงไม่มีเรา
จะรู้สึกว่าไม่สู้ถึงที่สุด
ฉะนั้นมันก็เลยหมากเนี่ยก็เลยเป็นแถลงการเมื่อสักพักเนี่ย

ก้าวไกลแอบไปงีบหลับได้ว่าเมื่อคืนประชุมดึกสมมุตินะ
แต่วันนี้ก้าวเพื่อไทยจะนอนไม่หลับ
อย่างที่อาจารย์อย่างที่อาจารย์สมชายใช่เพราะมันจะตั้งรัฐบาลยังไงให้ครั้งเดียวจบ
แล้วถ้า ยี่สิบเจ็ดเนี่ยสมมติว่าได้โหวตซึ่งไม่รู้จะมีโหวต
เพราะว่ามีมีกลไกเรื่องศาลรัฐธรรมนูญที่ไปร้องกันว่าจะพักจะเลื่อนอะไรกันหรือเปล่านี่นะฮะ
ประเด็นก็คือว่าถ้ายี่สิบเจ็ดได้โหวตสมมุติเนี่ย
วิธีคิดแบบก้าวไกลจะไปเล่นให้แบบทดลอง หนึ่ง สอง สาม รอบ
ค่อยผ่านไม่ได้พรรคใหญ่เสียนะครับ
แล้วมันจะทำให้ความน่าเชื่อถือหลายอย่างนะครับ
ฉะนั้น สามสี่ วันจากนี้เป็นจุดเปลี่ยนการเมือง
การล็อบบี้การเดินเกมตั้งรัฐบาลเอาให้จบเนี่ย
ผมยังคิดว่าถ้า ยี่สิบเจ็ด มีโหวตผมยังคิดว่าจะต้องจบ
จบด้วยเสียงเสียงสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าเสียงนี่นะ
คุณสุริยะสายมองว่าถ้าเพื่อไทยแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยโหวตไม่ผ่านเนี่ย
ความเสียหายมันไม่เหมือนกับทางซี่ของก้าวไกลถ้าจะโหวตไม่ผ่าน
ถ้าคุณภาคภูมิเป็นคุณเศรษฐาหรือเป็นคุณอุ๊งอิ๊งอะ
จะยอมไปเป็นเหยื่อเป็นบันไดให้เขามีขั้นสองขั้นสามหรือเปล่า

ค่าเวลาไปเนี่ยผมว่ามันเสีย ประวัติศาสตร์มันบันทึกเราว่าวันหนึ่งเราถูกปฏิเสธ
แม้จะเป็นสภาที่เราชอบไม่ชอบก็ตามนะแต่ไม่มีใครเสี่ยงหรอก
ฉะนั้นถ้าผมเป็นคุณเศรษฐา หรืออาจารย์ชัยเกษมหรือคุณอุ๊งอิ๊งก็ต้องเอาให้ชัดกับพรรค
ถ้าสลัดก็สลัดวันนี้ก็ต้องบอกประชาชนว่า เหมือนข้อสองของเพื่อไทยที่แถลงวันนี้
ถ้ายังมีหนึ่งหนึ่งสองอยู่มันแก้ไม่ได้ ตอนนี้มันไปไกลกว่านั้นก็คือว่าถ้ามีก้าวไกลด้วยซ้ำไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ